คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้วันเปิดเทอมแล้ว
เชื่อว่าทางลูกหลานกองทัพเรือของทัพเรือภาคที่หนึ่ง
คงจะฟุตฟิตฟอร์ไฟกันเก่งเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีการเปิดอบรมภาษาอังกฤษ
เพื่อเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ
เด็กที่อายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปีนะคะ
ลูกหลานข้าราชการในสังกัดกองทัพเรือ

ตั้งอกตั้งใจฟังคุณครูสอนภาษาอังกฤษค่ะ
เป็นการอบรมภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานนะคะ
โดยมีพลเรือโทรังสริตสัตยานุกูล

กองทัพเรือเป็นประธานในพิธีปิด
ณอาคารอเนกประสงค์ทัพเรือภาคที่
อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีค่ะ
โครงการดีแบบนี้กิจกรรมดีแบบนี้นะคุณผู้ชม
เปิดเรียนมากันตั้งแต่ สิบหก มกราคม
แล้วก็เรียนยาวเลยค่ะถึงสิบสี่พฤษภาคม
ก่อนจบเด็กเขาก็มีการแสดงค่ะ
ดูสิคะนี่แหละร้องเพลงภาษาอังกฤษ

แล้วก็ได้รับของที่ระลึกกันทุกคนเลยล่ะค่ะ

โครงการนี้นะคะถือว่าประสบความสำเร็จ

ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมด้านภาษาอังกฤษ
ให้กับบุตรหลานของครอบครัวข้าราชการ

เป็นบุคลากรที่มีประสิทธิภาพของประเทศไทย

นอกจากนี้นะคะเด็กก็ได้มีโอกาส
เรียนรู้การอยู่ร่วมกันในสังคม
และรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยนะคะ

ได้เรียนแบบนี้แล้วก็ได้นำภาษาอังกฤษมาใช้